อีกกลุ่มหนึ่งคุณผู้ชมฮะอีกกลุ่มเนี่ยถือว่าอยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว
แต่รอการช่วยเหลือให้กลับถึงเมืองไทย
คุณผู้ชมค่อยไล่ดูนะข้างจอตรงข้างคุณน้ำแข็งเนี่ยนะ
เอาคุณสุพลก่อนคุณสุพลนิชำนาญชาวขอนแก่นเนี่ย
บอกว่าอยู่สนามบินนะแต่ไม่มีเงิน
กินข้าวก็ไม่ได้เงินซื้อตัวก็ไม่มี
เมียเขาต้องติดต่อเลยนะบอกว่าให้ทางการช่วยไปหน่อย

ผู้สื่อข่าวของเราได้รับการร้องขอความช่วยเหลือจากนางเจนจีราพรมล่านะฮะ
ซึ่งอยู่ที่บ้านโนนชาติอำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่น
บอกว่าสามารถติดต่อทางโทรศัพท์กับสามีได้
ก็คือนายสุพลนิชำนาญอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
สามีบอกแบบนี้บอกว่ามาถึงสนามบินอิสราเอลแล้ว
แต่กำลังเดือดร้อนหนักตรงที่ว่าไม่มีเงิน
นอนรออยู่ภายในสนามบินนี่แหละฮะ
อาหารก็ไม่มีกินเพราะไม่มีเงิน
จะซื้อตัวกลับเมืองไทยก็ไม่ได้เพราะไม่มีเงิน
อยากวิงวอนเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือหน่อย
ระหว่างรอเครื่องบินของทางรัฐบาลจะมารับวันที่ สิบแปด ตุลาคม

คุณลองเช็คดูนะว่ารายชื่ออยู่หรือเปล่านะฮะ
ในกลุ่มทั้งร้อยคนที่จะเดินทางมา
แล้วก็วันนี้ในกลุ่มกี่คนนะ
วันนี้ในกลุ่ม สิบเก้า คน คุณอาริยาลองเช็คชื่อตรงนี้หน่อยนะ
ชื่อว่าคุณสุพลนิชำนาญนะครับ
แต่คุณสุพลบอกกับภรรยาบอกว่า
หนีจากการสู้รบมาได้แล้วมาอาศัยอยู่ที่สนามบิน

พยายามยืมเงินเพื่อหาซื้อตัวเครื่องบินให้นะครับ
คือภรรยาก็พยายามยืมเงินคนอื่นนะ
จะส่งไปให้สามีแต่มันก็ไม่มีทางส่งไปได้นะฮะ
ส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันกลับหมดแล้วเพราะซื้อตัวไว้ล่วงหน้า

สนามบินก็ไม่ได้ช่วยเหลือไม่มีอาหาร
เพราะมันไม่ได้จุดช่วยเหลือและไม่ใช่จุดพักพิงนะครับ
มีอันอิหยังติดตัวมาเพราะว่ามื้อนี้ตายเขาบ่ได้เอาหยังมาเลยเอา
ก็อยากให้เขาไปเบิ้งการดูแลการกินของเขาแน่
หรือที่อยู่ที่พักคอยให้เขาได้
ฮอดวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ที่ว่ารัฐบาลสิไปช่วยเอามาล่ะค่ะ
โอ้เคสคุณสุพลน่าช่วยจริงนะฮะ
เพราะว่าไปถึงสนามบินแล้วแต่มันเดินทางกลับมาไม่ได้
นี่เอาจริงนะดิฉันเช็คตั้งแต่ สิบเก้า คนที่จะกลับมาวันนี้
รวมถึงร้อยคนไม่เห็นรายชื่อของคุณสุพลนิชำนาญแต่อย่างหนึ่งนะ

น่าจะหมายถึงสนามบินเบนกูเรียน

ต้องเจอสิ ต้องเจอเจ้าหน้าที่ทางเอกอัครราชทูต ต้องเจอ
ต้องเจอแบบแล้วก็คนไทยที่กำลังจะรอเดินทางกลับ
เอาเป็นว่าทางฝากหน่อยฮะทางสถานทูตนะ
ถ้าเห็นข่าวนี้แล้วก็ ถ่ายชื่อนี้ไว้เลย
คุณสุพลนิชำนาญอยู่ที่สนามบินแล้วแต่ว่ากลับไม่ได้นะครับ
ส่วนอีกคนนึงนะอยู่ที่ปลอดภัยแล้วเหมือนกัน

ก็คือแรงงานไทยชาวอำเภอปากปลาปากที่จังหวัดนครพนมฮะคุณชลวิทย์สุธาหรือคุณโอเล่อายุ สามสิบ ปี วิดีโอคอลมาบอกว่าผมปลอดภัยครับเล่านาทีหนีภัยสงครามได้รับการช่วย
จากฐานอิสราเอลทำให้ตัวเขาและเพื่อนๆรวม สามสิบสอง ชีวิต อพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว
นี่คือเขาทั้งวีดีโอคอลมาแล้วก็ขึ้นเฟซด้วยนะครับ

คุณโอเล่เล่าว่าเหตุประทะครั้งนี้รุนแรง
กลุ่มติดอาวุธจู่โจมทำร้ายกราดยิงแบบไม่ทันตั้งตัว
ต้องหลบอยู่ตามหลุมหลบภัยถึงสามวัน
บลูกปืนหลบระเบิดถูกตัดน้ำตัดไฟขาดอาหาร
จากพื้นที่เป็นจุดชายแดนการสู้รบ
โชคดีที่ผมติดต่อกับอีกคนนึง
ก็คือเป็นอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยนครพนม
คุณสนทยาคำจันทร์ที่เคยสอน
ก็เลยช่วยประสานทางเจ้าหน้าที่ทูต

ตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อนแรงงานไทยแบบนี้
สภาพแบบนี้คุณสามสิบสองคนปลอดภัยดี
แล้วก็รอคิวการเดินทางกลับ

สำหรับคุณโอเล่ทำงานในฟาร์มเกษตรมาสี่ปี

ก็ต้องยอมทิ้งเงินเพื่อเอาชีวิตรอด
เพื่อไปดูแลครอบครัวนะครับ

แม่ของคุณโอเล่ก็บอกโอ้ลูกมารีบมาเร็ว
จะรับขวัญแล้วแล้วก็จะให้บวชให้ด้วย
โดยจะไม่ให้ลูกกลับไปทำงานที่นั่นอีกแล้วนะฮะ
ฟังเสียงแม่หน่อยตอนที่วีดีโอคอร์กับคุณโอเล่นะครับ
กันเลยแม่ เตรียมตัวแล้วก็ ตกใจดีที่ไม่ได้ทำงานนะนั่งพากันกินข้าวอยู่เขาเห็นใน
เห็นข่าวเพื่อนที่ส่งในเฟสมาให้เขา
สามทุ่มของของเขาอะ
ให้ไป อืม ไม่ไหวแล้ว แล้วไป แบบนี้ แล้วเราไปได้ไปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า บอกค่ะ บอกอะไรบ้างอะ

คนที่สามตามรายชื่อด้านข้างเนี่ยนะครับ

เป็นชาวมงค์แรงงานไทยจากจังหวัดเชียงรายนะครับ
หนีการสู้รบไปอยู่ในศูนย์อพยพใกล้โมชาฟอิสราเอลตอนนั้นมีคนไทยพักอยู่ที่นี่กว่า หนึ่งร้อย คนแล้วนะครับ
ฟังเสียงเขาหน่อยเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแล้วเขาก็อยากจะกลับเมืองไทยขนาดไหนนะฮะ
เขาจะให้เราเดินทางกลับยังไงฮะตอนนี้ฮะ
ยังไม่รู้เลยยังไม่ได้ติดต่อกับใคร
ก็มีบางคนในในในศูนย์อพยพนี้
ที่ เจ้าหน้าที่ทางสถานทูตเขาโทรมาว่า

แต่ก็ยังไม่มีการติดต่อใดแค่โทรมาถามว่า
ยืนยันตัวตนว่าใช่คนนี้ไหม อ่าเขา

เขาให้กลับวันนี้นะก็มีมีบางคนแล้วครับ
คิดว่าเราอยู่ตรงนี้นี่ปลอดภัยหรือยังฮะตอนนี้
ปลอดภัยจากการสู้รบยังครับ
กลางคืนก็ยังมีเครื่องบิน
เสียงเครื่องบินก็ยังบินเสียงปืนใหญ่ก็ยังดังอยู่
ความเป็นอยู่ครับ

ไม่มีทางการแจ้งอะไรมาก็ดูแต่ข่าวที่

เขาออกข่าวกันว่า
เครื่องบินจะมาแล้วนะจะมาแล้วนะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้จะมาเมื่อไหร่เลยพี่
คุณแบงค์ก็ถ่ายสภาพในแคมป์ให้ดูนะฮะ
ว่ามีคนไทยอยู่ที่นี่เป็นร้อยเลยนะครับ

ยังต้องย้ายอพยพย้ายศูนย์ตลอดเลยนะ
บางวันจะมีนายหน้ามาตามไปทำงานซะด้วย
หากใครไปนายหน้าบอกจะรับทำงานเลย
แต่ตัวผมเองและเพื่อนคนไทยประมาณ ยี่สิบ คน

แล้วกลัวมันจะยืดเยื้อกลัวอันตราย
อยากให้ ทางการไทยช่วยเหลือนะครับ

ถ้าเห็นรายชื่อสี่รายชื่อที่อยู่หน้าจอ
ช่วยเหลือหน่อยคืออยู่ในที่ปลอดภัยอยากกลับเมืองไทยแต่ยังไม่รู้จะ